ด้วยเรื่องที่คนที่มีลูกสาวหรือแม้แต่สุภาพสตรีทุกท่านเองก็ต้องระมัดระวังคนใกล้ตัวค่ะ
คุณผู้ชมคะจังหวัดเชียงรายผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบแปดปีถูกวัยรุ่นนะคะหกคน
รุมข่มขืนจนเธอตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือน ไม่ยอมไกล่เกลี่ยแล้วก็มีการอ้างนะคะ ฮะ
อ้างตัวว่ามีตำรวจมาช่วย เอาตำรวจมาอ้างมาข่มขู่ด้วยอืม
ผู้เสียหายเขาก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
เดี๋ยวค่อยตามมานะคะพ่อแม่อยู่ที่อำเภอเชียงแสนวันนี้พาลูกสาวอายุสิบแปดปี
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้ที่สพเวียงชัยนะคะ
หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนได้มาแจ้งความรอบหนึ่งแล้ว
บอกว่าเมื่อปลายปีหกสี่เนี่ย มีกลุ่มชายอายุ สิบหกถึงยี่สิบสอง ปี รุมข่มขืนลูกสาว
แล้วไปตรวจร่างกายพบว่าตั้งคัน เจ็ดถึงแปด เดือนค่ะ
เนี่ยค่ะผู้เสียหายเล่าบอกวันที่เกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
ไปเที่ยวกับเพื่อนผู้หญิงที่ตำบลผางามอำเภอเวียงชัย
พอไปถึงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเป็นกระท่อมกลางนาก็ไปเจอกับวัยรุ่นหกคนกำลังดื่มเหล้ากันอยู่
เธอกับเพื่อนก็ไปนั่งกินกันนะคะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยกลับบ้านไปตอนไหน
หลังจากนั้นเธอถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมโทรม รุ่งเช้าเพื่อนที่ชวนมาเที่ยวเนี่ยก็มาเรียกให้กลับบ้าน
หลังจากนั้นหนึ่งในผู้ก่อเหตุโทรมาข่มขู่บอกว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครไม่อย่างนั้นจะฆ่า
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนที่พาไปเนี่ยรู้เห็นกับวัยรุ่นหกคนที่ก่อเหตุหรือไม่ค่ะ ครับ
ขณะ คุณอิทธิพลบอกว่า ตอนกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยสังเกตเห็นว่าลูกสาวเนี่ยคือท้องเนี่ย โตขึ้น
ญาติญาติก็บอกท้องหรือเปล่าก็เค้นจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยลูกสาวยอมรับแล้วก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังนะคะ
แล้วพอสืบไปสืบมาก็ทราบว่าคนที่ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นอยู่ในพื้นที่บ้านศพเป่าอ่าทีนี้พอรู้แล้วว่าเป็นใครก็เลยมีการเจรจากไกล่เกลี่ยกัน
เขาบอกไกล่เกลี่ยกันถึงสามครั้งนะคะกับผู้ก่อเหตุแต่ว่าตกลงกันไม่ได้ครั้งที่สามเนี่ยมีคนอ้างเป็นตำรวจมาร่วมไกล่เกลี่ยแล้วพูดจาในลักษณะข่มขู่ให้จบเรื่องค่ะ
เขาก็เลยตัดสินใจพาลูกสาวเข้าแจ้งความเพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรมค่ะ
เขาจะมี กลุ่มชายอ้างตัวอยู่ในเครื่องแบบสีฮะมาร่วมด้วยฮะ ทำการข่มขู่ด้วยแล้วก็ ทำให้เด็กกลัวฮะ
ผมกลัวจะเกิดความล่าช้าและความไม่ยุติธรรมต่อบุตรของผมครับ
นี่แหละค่ะพ่อก็กลัวว่าจะไม่เกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจพาผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุค่ะ
ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวไม่มีเลขที่นะคะ
แล้วที่แคร่เนี่ยแคร่ไม้เนี่ยอยู่ห่างจากตัวบ้านประมาณสิบเมตร
ตรงนี้เป็นกลุ่มที่เมื่อสักครู่ในกราฟิกเราจะเห็น
ที่ทำให้เห็นว่าเขานั่งกินเหล้ากันอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งก็คือห้องนอนในบ้าน
ตรงจุดที่น้องถูกล่วงละเมิดนะคะ
หลังจากการสอบสวนและชี้จุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเชียงราย
ก็มารับตัวผู้เสียหายไปอยู่ในความดูแลค่ะ
ขณะที่ภูมิกับสพเวียงชัยบอกว่า

ตำรวจจะสอบสวนผู้ถูกกล่าวหาทั้งหกนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็มีความยากอยู่คุณนัทพงศ
เพราะว่าเกิดนานแล้วเกิดปีที่แล้ว
พยานหลักฐานก็อาจจะหายาก
ก็ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ หาคนที่เป็นพ่อเด็ก

อันนี้ที่ที่ชัวร์ที่สุดก็คือ ดี เอ็น เอ

แต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้ค่ะ